ไม่รู้ว่าจะยังไงผีกองกอยหรือเปล่า
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเมื่อสักอาทิตย์ก่อน

ที่บอกว่าถ่ายมาแล้วก็เห็นแบบเป็นเหมือนกับกระโดดกระโดดกระโดดเนี่ย

เขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาคเฉลย

เฉลยว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรแต่แต่
จริงแล้วมันไม่ได้เฉลยนะ

ผีกองกอยที่ออกมาคลิปแรกเนี่ย
เขาใช้วิธีการทำแบบนี้หรือเปล่า
เออเดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะ มันเอียงเนี่ย เดี๋ยวเอามันมันไป
แม่ไอ้เนาะมันมันอีหยังอะคอยอยากฮู้แม่ เพียงก้อยบ่ เพียงไฟคือเขาไทยลง นี่บอกเพียงก่อน เอานี่ที่ได้ข่าวอะ มันคือมาเอากัน
ใช่คือบางคนก็บอกว่านี่ไงเขาเฉลยแล้วแต่ตอน
คลิปของคลิปนี้มันคล้ายกับคลิปที่แล้วเหมือนกัน

แต่อันนี้เห็นกองกอยใกล้กว่า

ก็โพสต์ไว้บอกว่าตีสี่ครึ่งเจอมากับตัว

แล้วรายละเอียดในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น

ใส่เสื้อขาวผมยาวมองไม่เห็นขา
แต่ว่ามันกระโดดดึงไปข้างหน้าได้ค่ะ
สุดท้ายในคลิปนี้ก็เฉลยด้วยตัวของมันเอง
ว่ามีคนถือไม้ยาวแล้วก็ใช้เชือกผูก
อยู่กับตัวเสื้อเนี่ยมันเหมือนกับหย่อนอะหย่อน
หย่อนไปแล้วมันก็เหมือนกับเป็นผีกองกอย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมไอ้คลิปใหม่ที่ออกมา

ว่าคลิปก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
มันเหมือนมันคล้ายมันใกล้เคียงยังไง

คุณสืบสกุล
พอดูจังหวะการดึงการเด้งการโดดของเขา

แต่อันนั้นคลิปต้นเรื่องมันเป็นไกลกว่าไงคุณ

คือคลิปทางซ้ายคือต้นเรื่องถูกไหม

แต่คลิปขวานี้คือเขาผูกเชือกเอาไว้

คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงส่งมาบอกกันหน่อย
ทางไลน์หน้าจอก็ได้หรือว่าคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กก็ได้นะคะ
คือทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของเฟซบุ๊กเลย

เจ้าของเฟซบุ๊กคือคุณนัทธวุฒิแก่นสาเป็นคนกาลสิน
ได้รับคำตอบนะคะบอกว่าคลิปนี้ที่ผมทำมา
มันคนละคลิปกันกับคลิปต้นเรื่อง
แต่ได้แรงบันดาลใจมาจากคลิปต้นเรื่องนั่นแหละ

ผมดูคลิปต้นเรื่องแล้วผมไม่เชื่อไง

น่าจะเป็นมนุษย์นี่แหละทำขึ้นมา
ทีนี้มีพี่คนรู้จักเขาก็บอกว่าอะงั้นเรามาลองทำกันไหมล่ะ
เอาไม้ยาวมาเอาเชือกเอ็นใสมา
ผูกกับไม้แขวนเสื้อเอาเสื้อขาวเอาวิกผมมาใส่
แล้วก็ทำเป็นยกขึ้นยกลงแล้วก็ถ่ายคลิปดู

เอาฟังเสียงคุณณัฐวุฒิที่ทำคลิปฝั่งขวามือหน่อยค่ะ
เริ่มต้นก็คือผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง
ที่เป็นในที่ฮือฮาของโซเชียลอะครับ

แกก็ชวนผมบอกว่าไอ้คลิปที่พี่ดูอะ

อัดคลิปแบบทำล้อเลียนกันไหม
ไอ้คลิปที่ผมทำคือมันจะมี

แล้วก็มีเชือกเอ็นไว้ผูกกับเบ็ด

คือคนทำคลิปที่เป็นคลิปสองออกมานะคะ
ก็หลายคนดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นผีกองกอยมันจะมีจริงหรือเปล่า
หรือว่าท้ายที่สุดแล้วจริงมันคือคนทำมา
คุณผู้ชมอันนี้ก็ไม่ได้มีข้อสรุปนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วผีกองกอยมันมีจริงไหม

บอกว่าจริงผีมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ

บางคนบอกคนน่ากลัวกว่าผีอีก